เรื่องราวต่อไปนี้ผู้ชายคนหนึ่งเมาครับ
รถจักรยานยนต์ไปชนกับรถคู่กรณี

รถเขาก็เสียหายตัวเองก็บาดเจ็บ
กู้ภัยมาตำรวจมาไม่ยอมให้ทำแผล
ไม่ยอมไปโรงพยาบาลบอกว่ารักรถมากเหลือเกิน
โกรธที่ทำรถเขาเสียวิ่งไปกอดรถตัวเองไม่ยอมไปทำแผล
ไปดูภาพหน่อยครับคุณผู้ชม เมื่อกี้ใครว่าผมไม่มีครับไม่มีเดี๋ยวเราไปโรงพยาบาลก่อนดีกว่าเดี๋ยวไปทำแผลก่อนเนาะ ผมเพิ่งมา ผมเพิ่งมาแล้วมาทำแผลให้ยังไง เก็บของมาขึ้นรถเนี่ยเมื่อกี้ใคร ไม่ไม่ไม่ ไม่รู้ครับ น่าจะไม่มีหรือเปล่าพี่ เดี๋ยวพี่พี่จะแกะออกดิ พี่แกะออกเลือดมันจะไม่ ไม่มีครับพี่ ใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็น
คือภาพตอนที่เห็นเนี่ยนะฮะ
คุณผู้ชมกู้ภัยก็เอาตัวเข้ามาทำแผลเนี่ย
ก็แกะผ้ากงผ้าก๊อตออกตัวเองก็บาดเจ็บนะฮะ
ยังไปนั่งทะเลาะกับกู้ภัยอีก
เขาอุตส่าห์มาช่วยนะฮะ
ผู้ชายคนนี้คือนายสุพรรณวงคำอายุสามสิบสามปีนะฮะ
ไม่ยอมให้กู้ภัยทำแผลไม่ยอมไปโรงพยาบาลนะฮะ
ก่อนหน้าที่จะเกิดภาพนี้เขาขี่รถจักรยานยนต์ฮอนด้าสี่ร้อยสีส้ม
นะไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนเมามาเลยฮะเมานี่คันนี้แหละ
แล้วก็ไปชนไปชนเสร็จปุ๊บนั่งบาดเจ็บอยู่นะฮะ
กู้ภัยก็ไปช่วยประถมพยาบาลเอาตัวขึ้นรถกู้ภัยจะไปส่งโรงพยาบาล
แต่ว่าแม่มีปากเสียงกับกู้ภัยนะจนกู้ภัยจนปัญญาครับ
ตัวเขาเองก็ดึงผ้าพันแผลออกกู้ภัยต้องนั่งทำแผลกันใหม่
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลนะฮะจริงแล้วมันมีคู่กรณี
เพราะว่าตัวเขาขับรถไปชนกับกระบะอีซูซูดีแม็กซ์
ทะเบียนบนไม้ลอลิงเจ็ดสี่เจ็ดแปดขอนแก่นซึ่งจอดอยู่หลายทาง
ไปชนเขาไฟท้ายเขาแตกนะฮะคนขับรถกระบาดเจ้าของรถคือ
นายทรงวุฒินะฮะแก้วโพอายุสี่สิบหกปีเป็นคนขับ
เขาก็บอกว่าคือเขาเนี่ยนะกำลังขับมาแล้วก็จะเลี้ยวกลับรถจู่
รถจักรยานยนต์คันนี้พุ่งมาจากไหนก็ไม่รู้ขับมาด้วยความเร็ว
ไปชนท้ายเขาไฟท้ายเขาแตกแล้วก็ล้มถลายไปเองนู่นน่ะ
หกสิบเมตรได้อืมนะฮะก็โทรแจ้งกู้ภัยตำรวจมาสอบสวน
ระหว่างนั้นเนี่ยตำรวจก็มาถึงก่อน แล้วก็โทรแจ้งไปยังโรงพยาบาล
นะปรากฏว่านายสุพรรณเนี่ยนะคนขี่รถจักรยานยนต์นะ
ไม่พอใจเอะอะโวยวายไม่ยอมไปรักษาตัวนะฮะแล้วทีนี้
พอไปเจอรถนะฮะของนายสุพรรณเขาไปเห็นรถเขาเองนี่
โอ๊ยอาลัยอาวรเข้าไปกอดรถหน่อยฮะ
เห็นสภาพรถของตัวเองตะโกนด่าคู่กรณีมาทำรถผมพังทำไม
ร้องขอความเห็นใจผมเป็นห่วงรถมากผมรักรถมาก
เลยไม่อยากรักษานี่กอดแบบนี้เลยครับ

เดี๋ยวมันมีอะไรมันซ่อมได้

สุดท้ายอะก็ยอมให้รักษาก่อนนะ

แขนซ้ายมือซ้ายเขาเย็บสิบแปดเข็มมาคุณผู้ชม
กระดูกนิ้วนางข้างซ้ายก็แตกต้องเข้าเฝือก
ตำรวจก็ไปนั่งสอบปากคำ

ผมนะคุณตำรวจไม่มีพ่อไม่มีแม่

เป็นสิ่งเดียวที่ผมมีแล้วอยู่ด้วยกันมา
รักมากเปรียบประหนึ่งเป็นคนในครอบครัว

สุดท้ายประสบเหตุด้วยความเมานะครับ